ในแง่ของการที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย
คงต้องเป็นการรับประทานอาหารให้เหมาะสม

การที่จะทำให้เห็นกล้ามเนื้อชัดๆ
เราจะต้องพยายามลดปริมาณไขมันทั้งร่างกาย

ก็ทำให้ไขมันที่หน้าท้องเนี่ยหายไปด้วย
ทีนี้พี่ต้นครับวิธีการฝึกอย่างนักมวยทำยังไงครับวันนี้

ชกเตะเข่าหลบแค่นึกก็หนาวแล้ว

เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง